ปัญหาของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับนอกจากเรื่องของปัญหาน้ำท่วมแล้ว

สนามบอลในร่มโอ้โหในกรุงเทพเดี๋ยวนี้มีเพียบเลยครับ
คือเตะบอลเสร็จแล้วโอ้โหกิจกรรมมันเยอะเหลือเกิน

แล้วไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียร้องเรียนไปถึงท่านผู้ว่าชัดชาติ

สนามบอลในซอยลาดพร้าวแปดสิบครับ
เตะบอลกันเสร็จปั๊บจัดกิจกรรมบันเทิงต่อสันทนาการเสียงดัง
วันหยุดสุดสัปดาห์ก็ตีหนึ่งตีสอง

ฮะ

โอ้โหเจ้าของคลิปให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอก

ใช่แหละครับ เหมือนมีคอนเสิร์ตที่สนามบอลเลย เออ

อะไรหรือเปล่า คือพอชาวบ้านไปบ่น ชาวบ้านไปบ่นนะฮะ
สนามบอลเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูให้เดี๋ยวจะลดนะ
ชาวบ้านชาวบ้านพูดผมไม่ได้พูดนะรับปากไปวันวันอืม
ตอนนี้เดือดร้อนและทุกข์ใจมากครับอ้าวเรื่องนี้คุณชัชชาติรับเรื่องแล้วนะครับ
แล้วก็ส่งทีมงานที่เกี่ยวข้องไปดูแลปัญหาแล้วก็หาทางแก้ไขนะครับ
แล้วยืนยันว่ากรทมไม่เคยเพิกเฉยกับความเดือดร้อนของประชาชนที่ร้องเรียนเข้ามา
เพราะว่าผู้ว่าจะเห็นปัญหาทุกอย่าง ครับ
เนื่องจากบางครั้งหากโทรไปแจ้งอาจจะติดติดขัด
คุณชาติชาติยังพูดถึงการทำงานแล้วก็แก้ปัญหาของกรทม.
ด้วยบอกว่าบางครั้งเราไม่ต้องแก้ปัญหาคนเดียว
เพราะถ้าทำคนเดียวนะฮะเราก็จะเหนื่อย
แต่ให้เราเนี่ยไปยืนบนบ่ายักษ์
จะทำให้เห็นภาพกว้างเห็นได้ไกลมากยิ่งขึ้น
นี่คือแนวคิดของผู้ว่าชัชชาติลองฟังดู
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเดือดร้อนรำคาญนะซึ่งอาจ

มันมีที่อื่นในโลกนี้มีปัญหาคล้ายกับเราอยู่แล้ว
เราก็แค่ไปขอความรู้จากเขามา

เขาบอกให้ไปยืนบนบ่ายักษ์

ยักษ์ก็จะเป็นคนที่แบบตัวใหญ่มองเห็นไกล
ถ้าเราต้องไปพัฒนาร่างกายให้ใหญ่เท่ายักษ์

นั้นหลักการการคิดไปอยู่ไปร่วมมือกับยักษ์

เป็นตัวอย่างของไอเดียของยักษ์นะฮะ

เพื่อเป็นช่องทางในการแจ้งปัญหาในกรุงเทพมหานครครับ